คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะคะ
หลังจากที่มีผู้เผยแพร่ภาพวัดดัง
นำสรีระสังขารของพระเกจิ
มาให้ญาติโยมได้สัมผัสเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่ก็ปรากฏว่ามีคนเห็นต่างนะคะ
อย่างแพรรี่นะคะก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คถึงเรื่องนี้ด้วย
แพรรี่ไพวันวรรณบุตรโพสต์ เฟซบุ๊กนะคะถามถึงความเหมาะสมนะคะในการเอาร่างพระเกจิซึ่งเป็นครูบาอาจารย์มา
คารวาสญาติโยมแตะนะโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็บอกว่าการเก็บร่างของครูบาอาจารย์
ก็พอเข้าใจได้แม้จะขัดกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
แต่เก็บไว้แล้วก็ควรคำนึงถึงความเหมาะสมให้มาก

ต่อร่างของพระเกจิที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
หรือการเผยแพร่ภาพต่างที่ดูไม่งาม
ซึ่งแม้แต่ในกรณีของบุคคลทั่วไปก็ยังมีกฎหมายคุ้มครอง
ซึ่งในโพสต์เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ระบุว่าเป็นวัดไหน
แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์เนี่ยเขาก็จะรู้ดีว่าหมายถึงวัดไผลล้อม
ซึ่งพระครูประหลัดสิทธิวัฒนะหรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
ก็ได้ประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าครองถวายหลวงพ่อพูล
ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีชาตการหลวงพ่อพูน
เกจิดังอดีตเจ้าอาวาสที่ละสังขารไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า
วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่วัดแห่งนี้นะคะ
แล้วก็ไปพบกับนางนิสารัฐด่านตระกูล
ลูกศิษย์วัดที่ได้เข้าร่วมในพิธี
ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอมาร่วมพิธีสิบแปดปีแล้ว
ตอนเปลี่ยนผ้าครองทุกคนก็จะฮือฮากับสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อย

แต่ก่อนจะเปลี่ยนผ้าครองจะต้องมีการทำความสะอาด
ทุกคนต้องใส่ถุงมือมีสำลีวัสลีนชำระร่างหลวงพ่อ
และขอพรด้วยซึ่งทุกอย่างเป็นความศรัทธา
ยืนยันว่าการมาร่วมทำพิธี
หลังจากที่เธอเช็ดสรีระสังขารหลวงพ่อพูนแล้ว
ก็นำถุงมือไปไว้บนหิ้งพระเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
หลวงพ่อเจ้าวาดให้ใส่ถุงมือ ทุกคน ครับ
ถ้าไม่ไม่ใส่ไม่ให้ไม่ไม่ไม่มีคนไหนที่ไม่ใส่ ไม่ใส่ไม่ให้
แล้วก็มีสำลีหนาๆชุบวัสลีนชำระร่างกาย
ซึ่งพวกเราก็โหดีใจ อันนี้เลยต้องแบบรีบมากัน
เรามาปุ๊บเรามาสัมผัสที่ร่างของของหลวงปู่เราเนี่ย
เป็นทองคำเอาหลวงปู่พูนเนี่ยไปแช่ฟอร์มาลีน
เพื่อมาหากินพี่ถามว่าหากินตรงไหน
ไม่มีค่าใช้จ่ายบาทเดียว มาทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะพี่
กินข้าวฟรีค่ะไอ้คนพวกนี้มันคิดได้อย่างเงี้ย
พวกจริงเลยพี่พูดเลย
ขณะที่นายสุพัฒน์พจน์นิติสธร นะคะหรือว่า ทนายพจน์ มาโพสต์ก็ดี มาให้
ซึ่งเป็นวัยยาวัจกร นะคะก็บอกว่าคนที่ไม่ เคย มาวัด ไผ่ล้อม สัมภาษณ์ก็ดีออกรายการก็ดีแล้ว ก็มีการ ชง
จะไม่ทราบว่าลูกศิษย์ทำพิธีอย่างไรในแต่ละปี
ก็เลยนำไปวิจารณ์แต่ภาพที่นำไปเผยแพร่
เป็นพิธีเปลี่ยนผ้าครองให้หลวงพ่อพูลเป็นการรำลึกบุญคุณ
ซึ่งทำมานานกว่า สิบแปด ปีแล้ว เมื่อถูกวิจารณ์ในทางเสียหาย
ก็จะฟ้องร้องฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ
มาโพสต์ก็ดีมาให้สัมภาษณ์ก็ดีออกรายการก็ดี
แล้วก็มีการชงเรื่องในทางที่เสียหายเนี่ย
คนที่ว่านี้หลายครั้งหลายหน
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพี่ผลเองก็พยายามที่จะห้ามปราม
ไม่ให้ลูกศิษย์เข้าไปฟ้องร้องดำเนินคดี
แต่ว่าครั้งเนี้ยครั้งนี้นะ ลูกศิษย์ลูกหาเองฝ่ายกฎหมายเองเห็นว่าน่าจะปกป้อง

แต่ปกป้องศาสนา ปกป้องพระสงฆ์ทั่วไป
ที่จะไม่ให้กลุ่มคนเหล่านี้ดำเนินการเช่นนี้อีก
แล้วก็ ยืนยันบอก ทาง วัดไม่มี การนำ สรีระ สังขาร พระเกจิครับมา โพสต์ก็ดีมาให้สัมภาษณ์ก็ดีออกรายก
มาหากินตามที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอน
ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันตามความเชื่อของแต่ละท่าน
แล้วก็เป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ในตอนนี้นะคะ